หน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นคือเมียเนี่ยใช้มีดฟันคอผัวจนเสียชีวิตอยู่คาเถียงนา คือที่เถียงนาตรงนี้ที่ไปเจอศพกันเนี่ยทางภรรยาเขาบอกว่าสามีชอบบังคับให้เขาไปซื้อยาบ้า แล้วก็ซื้อเหล้ามาให้ดื่ม เหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุเนี่ยจะขู่บังคับค่ะอืมเขาอีก
แล้วเอามีดมาขู่ด้วยมีการทำร้ายกันเลยแย่งมีดมาแล้วก็เลยหลับหูหลับ
นี่ฮะ เสียง ร่ำให้พร้อมกับ เสียงตะโกนพูดกับสามีที่อยู่ในโรงศพของเธอนะครับ
บอกว่าพี่บังคับฉันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นางทัศนีพัดเพ็งชื่อเล่นชื่อเขียวนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
นี่ไปกอดรูปของสามีที่อยู่ที่หน้าโรงศพ สามีคือนายไพฑูรย์พัดเพ็ง อายุห้าสิบสามปีนะครับ
ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่สาราวัดอินแปลงนะครับที่บ้านหนองแวงโศกพระ
ตำบลหนองแวงโศกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเธอเป็นคนที่ใช้มีดอิโต้นะฟันคอฟันศีรษะสามีจนเสียชีวิตอยู่ที่เถียงนา
ไปเจอศพกันก็เมื่อวานนี้นะครับ เธอก็ถูกคุมตัวดำเนินคดี
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ชอบใช้ให้เธอไปซื้อเหล้าซื้อยาบ้ามาให้
คืนก่อนเกิดเหตุก็บังคับให้เธอไปอีกเอามีดมาขู่บังคับด้วย
แล้วก็มีการ ทะเลาะกันแย่งมีดกันเธอก็เลยหลับหูหลับตาฟันใส่เข้าไป
จากนั้นเธอก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจที่เป็นน้องของผู้ใหญ่บ้าน
ว่าเธอเนี่ยฆ่าสามีแล้วนะตำรวจก็เลยมาตรวจสอบ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา วันนี้มาที่วัดเนี่ยฮะ
ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นแล้วครับทุกผู้ชมครับ
เธอร้องไห้ตลอดเวลาอยู่หน้าโรงศพสามี
ก็คงจะรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สิ่งที่เธอได้พูดออกมาเนี่ยพูดซ้ำบอกพี่บังคับฉันทำไมเนี่ยฮะ
ว่า
อุ้ง
อ่า
ช่วยฆ่าพ่อ
ว่า

ก็ต้องมาช่วยปลอบกันนะครับ สุดท้าย ญาติพี่น้องก็เลยต้องพา นางทัศนีเนี่ย
กลับไปที่บ้านก่อน เกรงว่าเดี๋ยวจะช็อกจะหมดสติที่วัดนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องอุ้มขึ้นรถกันเลยนะฮะ เพราะตั้งแต่มาถึงวัดเนี่ยเธอร้องไม่หยุดเลย
เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละ ทีนี้พอญาติพี่น้องก็พากลับไปที่บ้านก่อนนะครับ
เพราะให้อยู่ที่วัดนี่กลัวว่าเดี๋ยวจะช็อกจะหมดสติกันไป
ร้องจนสุดจนเป็นลมยืนไม่ไหวอะค่ะ ต้องอุ้มต้องหามกันเลยนะ
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานี่ฮะก็ไปช่วยเนี่ยฮะ
เปิดประตูพาขึ้นรถกันด้วยเนี่ยนะครับ
ต้องใช้กันหลายคนหน่อยนะช่วยกัน
นะครับ อยู่ในพื้นที่บ้านหนองแวงโศกพระนี่แหละ
เพื่อไปขอคุยกับ นางเขียวนะฮะหรือว่าทัศนีนะครับ
ภรรยาของผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีด้วย
คือเธอก็ยังมีรอย บอบช้ำอยู่ทั้งตัวนะครับ
เธอก็ให้ดูรอยบาดแผลต่างที่มีอยู่นะครับ
แผลเก่าแผลใหม่ที่เคยเกิดเหตุที่ถูกสามีทำร้าย
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังนะฮะเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ สามีคือนายไพทูลเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินมาก
ซ้ายมือนะครับผู้ตายนะครับสามีของนางเขียวนะฮะ เธอบอกภัยทูลสามีนี่ขยันทำมาหากินมาก
คือ ทำมาหากินจนสามารถสร้างบ้าน แล้วก็ซื้อที่นาได้หกสิบกว่าไร่ เยอะเลยนะฮะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงสองสามปีหลังมานี้เนี่ยเธอบอกว่าสามีเธอไปติดยาบ้า
แล้วเวลาที่จะเอายาบ้าเนี่ยชอบบังคับให้เธอไปซื้อ ถามว่าซื้อจากใคร
ก็ซื้อจากเอเย่นที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆพอสามีติดยาบ้านี่พฤติกรรมนี่เปลี่ยนไปเลย
ชอบทุบตีเธอด้วยนะแต่เธอก็อดทนมาตลอดเธออดทนอยู่เพื่อครอบครัวเพื่อลูก
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเธอบอกเธอเคยถูกนายภัยทูลสามีเนี่ย
ใช้ไม้หน้าสามเนี่ยตีเข้าศีรษะด้านขวา จนตอนนั้นต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วต้นเดือนที่ผ่านมาพฤศจิกายนเพิ่งถูกนายไพทูลสามี ทำร้ายทุบตีนะฮะ
ต่อยเข้าที่ปากทุบเข้าที่ลำตัวตอนนั้นก็เข้าโรงพยาบาลอีก
ไปอยู่โรงพยาบาลมาสามวัน จนมาเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกายน ค่ะ
บอกที่ผ่านมาเธอพยายามอดทนตลอดพยายามอดทนอดกลั้นเพื่อลูกเพื่อครอบครัว
ไม่อยากจะเลิกไม่อยากจะหย่ากันไม่เคยปริปากบอกญาติพี่น้องด้วย
กลัวว่าญาติพี่น้องจะเกลียดสามี ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อน
เธอยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าสามีนะแล้วก็อยากจะขอให้ใครก็ได้
ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีความเนี่ยมาช่วยเธอหน่อย
เธอบอกเธอเป็นห่วงลูกถ้าต้องติดคุกไปลูกจะอยู่กับใคร
ท่านผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่เป็นเถียงนานะครับ ก็จะเป็นกระท่อมนะฮะ
ลักษณะกระท่อมเถียงนาเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านบ้านหนองย่าปล่อง
เพราะว่าทางผู้ตายกับทางนางเขียวภรรยาเนี่ยเขาจะมานอนอยู่ที่นี่เป็นประจำ
มาดูไร่ดูนาด้วยนะฮะก็ยังมีคราบเลือดของผู้ตายอยู่นะฮะ
ตรงจุดที่เกิดเหตุที่ไปเจอศพนะครับขวดเหล้าขาวก็ยังมี
มีปืนลมมีอาวุธมีด วางทิ้งอยู่ที่เถียงนาด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนเคยมาทำสวนทำนาร่วมกับนายภัยทูลผู้ตายนะครับ
นายไพทูลเป็นคนขยันทำมาหากินจริงๆนะ จะมาติดก็ตรงที่ติดเหล้าเนี่ยแหละ
จนถึงขั้นต้องพาไปบนบานกับสารปู่ประจำหมู่บ้านว่าจะเลิกเล่า
ของมึนเมาแต่สุดท้ายนายภัยทูลก็ผิดคำสาบาน
แล้วยังเคยคุยกับชาวบ้านพูดกับชาวบ้านนะบอกว่านี่ก็กังวลใจอยู่
กลัวอยู่ว่าจะมีอันเป็นไปเพราะผิดคำสาบานกับศาลพ่อปู่
แต่ภรรยาบอกไม่ใช่แค่ติดเหล้าอะสิ พักหลังนี่ไปเสพยาบ้าด้วย
ผู้ใหญ่บ้านหนองแวงโศกพระนะครับผู้ใหญ่เสกสรรจันราชบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายภัยทูล ดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าจนเมา นะพอตกดึกก็บังคับให้เมียไปซื้อเหล้าเพิ่ม
แล้วให้ไปซื้อยาบ้ามาด้วย พอเมียไม่ไปก็คว้าอีโต้จะฟันเมีย
ซึ่งตอนนั้นเมียเนี่ยหลบทันแล้วอาศัยจังหวะที่นายภัยทูลล้มลง
หยิบมีดขึ้นมาก่อนจะหลับหูหลับตาฟันใส่สามีไป
แล้วก็หนีกลับบ้านตัวเองแล้วก็โทรมาบอกทางผู้ใหญ่เนี่ย
ให้ไปดูหน่อยบอกเนี่ยฟันสามีไปแล้ว ตายอยู่ที่เถียงนา ค่ะ
พอผู้ใหญ่มาดูก็เจอศพจริงๆผู้ใหญ่บ้านบอกว่าปกตินายไพทูลเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยนะครับ
เมื่อก่อนนี้เขาจะรักครอบครัวขยันทำมาหากินแล้วก็รักเมียมาก
จนสามสี่ปีที่ผ่านมาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เริ่มมีการทำร้ายร่างกายภรรยาด้วยแล้วก็หนักข้อขึ้นทุกเดือนนะฮะ
ล่าสุดต้นเดือนที่ผ่านมาทำร้ายร่างกายจนนางเขียวเนี่ยเจ็บหนัก
ต้องไปนอนโรงพยาบาลสามวันส่วนลูกชายของเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
ตอนนั้นก็ต้องลางานเพื่อกลับประเทศไทยมาดูแลแม่
เพราะกลัวว่าแม่เนี่ยจะถูกพ่อฆ่า แต่จะโดนยังไงเนี่ย
นางเขียวเขารักผัวเขามาก ผู้ใหญ่บ้านบอก
อกจากจะทำร้ายภรรยาแล้วเมื่อสองปีก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายภัยทูลเคยใช้ไม้คมแฝก
ไปไล่ตีชาวบ้านจนเกือบตาบอดไปคนหนึ่ง
ตอนนั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเลยนะเขาแจ้งความนะครับ
จ่ายค่าชดเชยเขาเป็นเงินไปหลายแสนบาท
ตีบ่อยมากครับเกือบทุกวัน
คือแกจะบังคับให้ภรรยาแกไปซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าด้วยไปซื้อ ยามาให้

ครับบังคับด้วยก็เห็นใจพ่อ
แกคงจะกดดันนั่นแหละมันบ่อยครั้ง

มีความรักผัวขนาดไหน
รักมากเลยแหละทำอะไรครับ
ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อผัวตลอด
ใจดีรักครอบครัวแม่เขียว
ขนาดก็ยังดูแลก็ยังดูแลตลอดครับ
มีญาติของผู้ตายนะครับ
บอกว่าตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ก่อนหน้านี้นายภัยทูลผู้ตายกับเมียของเขาก็คือนางเขียวเนี่ย

ช่วยเหลือกันทำมาหากินกันเป็นอย่างดี
จนกระทั่งนายภัยทูลเนี่ยมาเสียคนเพราะยาบ้าเนี่ยแหละ
เราก็ถามญาติของนายไพฑูรย์ว่าเออนี่ ไพฑูรย์เขาเสพยาบ้านี่เขาเสพเยอะขนาดไหนอะ ค่ะ
คือเชื่อไหมฮะญาติบอกเสพยาบ้าวันละห้าสิบเมตรนะครับ
โรงพยาบาลสุดขาดแล้วกินยาบ้า มือละห้าสิบเม็ดก็ กินเหล้ากินเหล้าเรากับเราสี่สิบ วันนี้มันก็ตีกันแล้วเนาะ ตีกันตอนเราก็มา จะว่าสิเป็นไหนแล้ว ห้าสิบเม็ด อาการมันตีกัน แล้วไม่เกี่ยวแกเล่าไหมว่าแกโดนอะไรมา
โอ้ยไปหอดโรงพักไปแจ้งความ เข้าโรงพยาบาลสุดขาที่แหลกแหล่ซ้ำหมดเอามาย่างสองอาทิตย์ โอ้โห
วันละห้าสิบเมตรเหรอ แล้วมันก็ยังหาซื้อได้นะใช่ไหม

แสดงว่ามันเยอะจริงนะขนาดเสพวันละห้าสิบเมตรนี่คนเดียวยัง

นึกอยากจะเสพก็อันนี้ตามที่เมียเขาบอกนะ

ตามที่เขากล่าวอ้างก็ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนเอาไว้
ส่วนการต่อสู้ทางคดีความป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอย่างไร

ทางญาติญาติจะทำพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ